ไปดูแม่ค้าขายกล้วยทอดกันเอ้ยไปดูร้านขายกล้วยทอดกัน
ลิชบานาน่าค่ะร้านนี้นะคะเขามีทีเด็ดนะคะ
เด็ดยังไงเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าเพราะว่าโลกโซเชียล
แชร์กันเยอะทีเดียว แม่ค้า แล้วก็กล้วยทอด นะคะ แม่ค้าเหรอครับ อ๋ อ
สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนะคะเขาก็ทำร้านกล้วยทอดด้วยกัน
หน้าสถานีรถไฟดอนรักกาญจนบุรี เจ้าของร้านก็คือนางสาวชนันดา
คือนายอริยะนาสำแดงอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพี่น้องกัน
ส่วนคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เป็นเพื่อนเขาชื่อคุณฟองนัว
อีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายหรือเปล่า เป็นเพื่อนกันชื่อคุณฟาง
ก็ช่วยกันนี่แหละค่ะขายกล้วยทอดมันทอดลูกค้ารออยู่เยอะเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็หางานในประเทศไทยทำอะไรดีล่ะก็ช่วยกันคิดไงคุณ
ก็บอกว่าเออกล้วยทอดมันทอดแม้น่าจะขายดีก็เลยเอาเลยค่ะ
เอาสูตรมันทอดกล้วยทอดมาขายตั้งแต่วันที่ห้ามกราคม
แล้วก็เอาแนวคิดว่าเป็นพริตตี้แต่งตัวสวยมาดึงดูดลูกค้าดีกว่า
เพราะว่าทำอาชีพนี้อยู่แล้ว นี่แหละค่ะก็เลย ลูกค้า
ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหนี่ป้อนมีป้อนด้วยไงนะคะ
แล้วจากนั้นล่ะค่ะลูกค้าก็มากันแน่นร้านทีเดียว
เออหน้าตากล้วยทอดก็น่าทานนะคุณทอดใหม่ร้อนนี่มันทอด
เดี๋ยวแวะไปชิมเพราะว่าดิฉันก็ไปมาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
แต่ไม่เห็นเขายังไม่เปิดเพราะว่าเพิ่งเปิดที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
เดี๋ยวเดือนหน้าไปแล้วเดี๋ยวจะแวะไปชิม น่าทานน่าทาน
น่าทานคือกล้วยทอด กล้วยทอดกล้วยทอด
อันนี้ก็เป็นเมนูสุดท้ายมาฝากในวันนี้นะครับนะฮะ